จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปน่ารักของคุณหลานชายกับคุณยายอายุ เก้าสิบสี่ ปีค่ะ

แต่บอกเลยว่าคนเนี่ยเขาแห่ดูกันเป็นล้านวิวเลยค่ะ

หล่อดีอะไรก็ดี

ถึงมีเมียแล้วก็เหอะก็เหอะ เป็นไง

แต่มันคือแปลงค้างคาวกินกล้วย

คุณหลานชายเนี่ยค่ะอยากจะสร้างความสุขให้กับคุณยายอายุเก้าสิบสี่ปี
เป่าขลุยขับกล่อมให้คุณยายฟัง
แล้วคุณยายก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมแหมปรบมือ

แล้วหลานชายเขาบอกว่านี่นะแชร์เข้าไปในโซเชียลแล้วเนี่ย
ขอแค่ไลค์ขอแค่แชร์ก็พอ
ปรากฏตอนนี้โอ้โหยอดไลค์ยอดแชร์ถล่มทลายเกือบหนึ่งล้านวิวอะคุณชนะคุณ

ใครเห็นใครก็มาชมอะนะคะ ได้เห็น ความสุข ไปด้วยอะค่ะ น่า รักอะค่ะ
แล้วคุณยายก็ดูแข็งแรงนะสุขภาพดีจิตใจแจ่มใสได้ร้องเพลงกับคุณหลานนะ
มีดนตรีในหัวใจมีจังหวะอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว

ชึบ ชึบ นี่ยังถูกจังหวะยังปรบมือเสียงดังฟังชัดอยู่เลยนะคุณยายน่ารักมาก สุดยอดเลย